ฟอแปดหรือไม่ทีมเรือสัจจะเมื่อสักครู่แก้ไขทีมสัจจะเมื่อสักครู่ทีโอซีบ้านขาคม การ ที่ว่างเว้นจากภารกิจเมื่อ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ใช่
ศูนย์สาม พยาบาลศูนย์สามจากกองในการเด็ด จุดอพยพ จุดอพยพจาก
เรื่องรัดเวลาด้วยไม่จำเป็นไม่ควรเอาออกมา เอาเอาเรือออกเอาเรือออกมันไม่พ้นครับ ที่นั่นเนี่ย ฟังที่กองในการเนี่ยไม่ต้องไปฟังคนอื่น พ้นพ้นพ้น พ้นพ้น ก่อนไป เลื่อน
ช่วงนี้ไม่มีวอสามสี่ขาดแคลน โอ้คน โอเค ชุดอพยพจากกองอำนวยการเปลี่ยน
ดึงหัวไปไหนดึงหัวไปดึงหัวไปดึงหัวไปนั่นเออ
สัญญาได้ หกหนึ่งสามเปลี่ยนสัญญาหกหนึ่งสามสี่ห้าสี่สอง เอาเราไม่ซื้อเลยเอาล้างล้างเอาไม่ซื้อเออไม่ซื้อซื้อเลย เออ
เออ เอา ยึดบ่ล่ะครับ

ตรฐาน คือก็สิเรียน
บนเขา
เดี๋ยวรอ มามามา
มา คนที่นี่

สวัสดีครับ
เออ
เอาเอาไปไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปล่อยมุดผมลงไปโดยได้หัวมัน
เจ้าโหครับ เจ้าโหครับ
พยาบาล
สองจากกองอำนวยการ แล้วดีย่างว่าบ้าน
สวัสดีครับ
ย